ไปดูที่เชียงใหม่กันหน่อยนะคะมีเรื่องฮือฮากัน
เพราะว่ามีภาพของสาวประเภทสองคนนึงใส่ชุดค่าราชการ
หลายคนก็คือฮากันว่าเอ๊ะผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเป็นสาวประเภทสอง
แล้วทำไมดูอายุน้อยจังไปดูเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
กรณีที่มีการแชร์ภาพผู้อำนวยการโรงเรียนสาวประเภทสอง
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าสตอยอำเภอเมืองเชียงใหม่จนฮือฮากัน
เพราะว่าไปคล้ายกับคุณหมอคนสวยทางภาคอีสานในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ
คือหลังจากที่ภาพนี้ถูกแชร์ออกไปเยอะนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงที่โรงเรียนวัดท่าสตอย
ไปเจอนางจันจิราอินตะเสาผู้อำนวยการโรงเรียนตัวจริงนะคะ
ต้องย้ำว่าตัวจริงก็บอกว่ามีหลายคนเลยโทรเข้ามาสอบถามว่าตกลงแล้ว
ผู้อำนวยการเป็นใครเป็นสาวประเภทสองสวยคนนี้จริงไหม

ผู้บริหารตัวจริงเป็นผู้หญิงค่ะไม่ใช่แล้วก็ไม่เคยเห็น
แล้วก็ไม่เคยรู้จักบุคคลในภาพนั้นมาก่อนเลยค่ะ
แล้วก็ไม่มีบุคคลในนั้นทำงานที่โรงเรียนเลยค่ะ

ผู้บริหารตัวจริงชื่อจันจิราอินตเสา นะคะ
เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะตอยนะคะ
ซึ่งทางโรงเรียนมีเว็บไซต์
ถ้าผู้ชมสนใจว่าโรงเรียนผู้บริหารตัวจริงเป็นใครนะคะ
สามารถเปิดเว็บไซต์ของโรงเรียนได้เลยค่ะ
โรงเรียนเทศบาลวัดท่าสะตอยนะคะ
นี่แหละค่ะตัวของเขาเนี่ยคือคำตอบ

ดิฉันเองล่ะค่ะผู้อำนวยการตัวจริงเป็นผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงนะคะแล้วก็บอกด้วยนะคะว่า

คนที่เป็นสาวประเภทสองที่หลายคนเข้าใจกันว่าไปเป็น นี่นี่ ภาพนี้
ที่เข้าใจว่าเป็นผู้อำนวยการเนี่ยอายุ
ดูจากอายุเพิ่งจะยี่สิบปีกว่าเท่านั้นเอง
เป็นผู้อำนวยการไม่ได้หรอกยังเด็กเกินไป

ก็คงงงนะคนโทรศัพท์ไปถามว่า

แล้วตลกตรงที่ว่าอาจจะโทรเข้ามาแล้ว
เจอเจ้าตัวผู้อำนวยการจริงผู้อำนวยการก็คงจะงง
ตกลงฉันเป็นไหม ไม่เป็นนะ ค่ะ
แล้วก็เป็นผู้มนุยการโรงเรียนก็ต้องมี

ยังไม่น่าจะเป็นผอโรงเรียนได้นะคะ